เป็นฝัน
สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังมาแล้วนะฮะ
เจอคุณผู้ชมในช่วงเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เราเจอกันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่โมงครึ่งนะครับ

มีเรื่องราวต่างมากมายมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องระทึกคึกหลอน
หรือว่าพาเพลินพาเที่ยวพากินก็มีครบนะฮะ
ดังนั้นติดตามรายการเราตลอดทั้งครึ่งชั่วโมงนะครับ
แต่ว่าช่วงแรกนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันสุดระทึก
เกิดขึ้นบนท้องถนนกันซะหน่อย
เดี๋ยวนี้บรรดากล้องหน้ารถกล้องหลังรถเนี่ยสำคัญมากนะครับ
รวมถึงคลิปต่างที่ถ่ายได้ก็เป็นหลักฐาน

เหตุการณ์ที่คนกำลังคุยกันอยู่ในรถเพลิน

คุณผู้ชมจ้องหน้าจอให้ดีเพราะมันระทึกเหลือเกินฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ถือว่าระทึกจริงนะครับ

คือเขากำลังคุยกันเพลินขับรถกันเพลิน

แต่ว่าคันข้างหลังโอ้โหมาเร็วมาแรง

ในหรือว่าเบรกไม่ดีนะครับ
เอาคลิปนี้มาลงไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
คนก็เข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เหตุการณ์นี้คนขับอ้างกับร้อยเวรแบบนี้ครับ
บอกว่าเพิ่งจะเอารถออกมาจากอู่
ก็เลยเอาออกมาลองเอามาพร้อมกับช่างนี่แหละฮะ
แต่แล้วไอ้เบรกเนี่ยมันเป็นเบรกเจ้ากรรมซะงั้น
เบรกไม่ค่อยดีเลยเบรกเอาไม่อยู่นะครับ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับ
หลายเสียงก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วฮะ
บอกว่าถ้าจะเอารถออกมาลอง
ขอให้ท่านเช็คแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ที่เอาไปซ่อม

แล้วอย่าเอามาลองบนท้องถนนจริงนะครับ
เพราะว่าบางทีถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

เดือดร้อนไปหลายคันเลยนะครับ

เพราะว่ารถคันนี้รูดขวามาอย่างเร็ว

เพราะว่าไปจบแบบนี้นะครับ

ก็ลงคลิปรถกระบะบรรทุกของมาเต็มคันแล้วฮะ

รถเนี่ยตีรังกาพังยับครับ

ก็บอกว่าดีกว่าวิ่งช้า

ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ

จับจ้องมองรถกระบะคันสีดำให้ดีนะครับ
เขากำลังขับรถจะหักหลบรถคันสีขาว

ท้ายที่สุดก็ไปชนรถจักรยานยนต์

เป็นสาวท้องแก่เจ็ดเดือนด้วยนะครับ

เหตุการณ์ประทึกนี้เกิดขึ้นที่หน้าหมู่บ้าน

ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เห็นชัดเจนเลยล่ะครับว่ารถกระบะสีดำเนี่ย

และทีนี้มีรถคันสีขาวกำลังจะเลี้ยว
และปรากฏว่ารถกระบะสีดำหักหลบ

ที่เขาขับตามหลังรถคันสีขาวมา
สุดท้ายนะครับรถกระบะคันสีดำ
ชนกับรถจักรยานยนต์สีแดงที่วิ่งมาทางปกติครับ
ที่สำคัญนะครับคนบาดเจ็บเป็นผู้หญิงอายุสามสิบห้าปี
และตั้งคันเจ็ดเดือนนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่เกิดเหตุนะฮะพบรถคู่กรณีคือกระบะสีดำคันนี้แหละครับ
แล้วก็เจ้าของรถคนขับก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
แต่เรื่องนี้มีเงื่อนงำนะครับคุณผู้ชมฮะ

เขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
บอกว่าผู้ชายคนที่ขับรถกระบะสีดำที่อ้างตัวเป็นทหารพรานนี้นะฮะ
ได้ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าภายในซอยหนึ่งบ้านสวน
แล้วก็ขับรถออกมาอย่างรวดเร็ว
จนเกิดเหตุการณ์ชนรถจักรยานยนต์ที่มีผู้หญิงท้องขี่รถมานะครับ

ซึ่งบาดเจ็บในเบื้องต้นปลอดภัยดี
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคดียิงปืนนั้น
เนื่องจากเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน
ก็เลยตั้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะไม่ได้นะครับ
แต่ก็ได้ทำการยึดอาวุธปืนไว้ตรวจสอบ
จากผู้ต้องหาได้อ้างว่าเป็นปืนที่ไว้ซ้อมยิง
ที่ทำให้เกิดเสียงได้เท่านั้นนะครับ

เหตุการณ์นี้ต้องเรียกว่าตั้งวง
แต่ว่าเป็นการตั้งวงตีวงกว้างเหลือเกิน
รถเก๋งคันสีขาวนี้กำลังจะกลับรถกลางถนนเลย
และทำให้รถจักรยานยนต์ที่ก็ขับมาเร็วเหมือนกันฮะ
ชนเขาอย่างจังจนเป็นอุบัติเหตุและเป็นคลิปให้เห็นกันนะครับ

หลายคนเข้าไปดูก็บอกโอ้โห
ประมาทจริงเลยนะฮะสำหรับการกลับรถครั้งนี้

บอกว่ารถจักรยานยนต์มาเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
บนถนนสายบางสะพานหนองหัดไทย
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
อย่างที่เห็นแหละครับรถเก๋งที่กลับรถ
โดยมีนางสาวธนชมอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับนะครับ
ซึ่งมีนายสักกรินอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนขับขี่ครับ
โดยนางสาวยุภาเปิดเผยเบื้องต้นนะครับ
บอกว่าในวันดังกล่าวหลานชายได้ขับรถจักรยานยนต์

ก่อนเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามในคลิปแหละครับ

คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเรียกแม่ของนายสักกริน
โดยทางคนขับรถเก๋งยินยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหาย

แล้วก็จะดูแลในส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับ
ส่วนในทางคดีนั้นนะครับพนักงานสอบสวน
ก็จะมีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกครั้งนะครับ
เพราะมีคำถามนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องของการประมาทร่วมหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่ต้องเรียกว่าฉิวเฉียดจริงนะครับ
เพราะมันเฉียดแบบโอ้โหอีกนิดเดียวจะโดนเราอยู่แล้ว
อะไรที่จะมาโดนเราให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์
เพราะว่ามีคนเขาเอาคลิปเหตุการณ์นี้มาลงไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดครับ
ระบุข้อความไว้แบบนี้นาทีชีวิตเลย
โชคดีที่ในร้านมีลูกค้าเหลือสองคน
เหล็กผ้าใบพุ่งผ่านตัวคนไปสี่คน
แฮชแท็กที่ร้านยังขนาดนี้ในตลาดเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องมาดูต้นสายปลายเหตุ
ก็รู้แหละฮะว่ามันเกิดลมกระโชกแรง
ทำให้ผ้าใบเนี่ยมันหลุดลงมาแล้วไอ้ท่อแป๊บเหล็กที่มันใช้ถ่วงเนี่ยนะครับ
มันกระเด็นมันพุ่งมาแบบนี้นะครับ
หลังจากที่ลงคลิปไปในโลกโซเชียลนะครับ
บอกว่าโอ้โหฉิวเฉียดเฉียดตายโชคดีมากเลย
เห็นเลยว่าหลบไวกันมากนะครับ
แต่ว่าที่ตลาดก็โดนลมกระโชกแรงพัดถล่มเอาเหมือนกัน
ก็สร้างความเสียหายนะครับ

เรามาดูสายหลอนกันบ้าง
หลอนเนี่ยคุณผู้ชมช่วยกันหาคำตอบหน่อยนะครับ

เมื่อมองขึ้นไปบนผนัง
แล้วปรากฏว่าพัดลมติดผนังเนี่ย
มันสายไปมาทั้งที่ยังไม่ได้เปิด
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันเอาเองนะครับ

พัดลมติดผนังสายไปมาได้เอง

เพราะใบพัดมันยังไม่หมุนนะครับ
มีการระบุข้อความว่าร่วมงานกระถิ่นนั่งมองอยู่ตั้งนาน
พัดลมเนี่ยไม่หมุนแต่สายไปสายมาอยู่ได้
ก็คือคุณจารุวัลนะครับก็เปิดเผยเหตุนี้
บอกว่าตอนที่เธอและครอบครัว
เตรียมทอดผ้าไตรทอดผ้ากระถิ่นอยู่ที่สาราการประเรียน
วัดหนองฮายที่ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ไปที่ผนังเห็นพัดลมที่ติดอยู่ที่เสาเนี่ย
มันสายไปสายมาอย่างช้าครับ

แสดงว่าพัดลมไม่ได้ถูกเปิดครับ
เธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอ
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กหาคำตอบกันซะเลยนะครับ
จนกระทั่งมีน้องในเฟซบุ๊กทักเข้ามาบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าน่าจะเป็นลูกสาวเจ้าของชื่อที่เขียนไว้ที่เสาหรือเปล่า

อาจจะมาร่วมงานบุญงานทอดกระถิ่นด้วยแน่เลย
เพราะแกเป็นคนชอบสนุกแล้วก็ขี้แกล้งนะครับ
แต่ว่ามีอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกแบบนี้
บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า

ทำให้พัดลมมันสามารถสายไปมาได้
มันไม่ได้ทำความสะอาดนานๆเนี่ยนะครับ
ตัว ใบพัดเนี่ยมันจะไม่หมุนนะครับ
แต่ว่า บางทีเหมือนกับเราเปิดแล้วให้มันสายอะครับ
แต่ว่าใบพัดไม่หมุนมันก็จะส่ายไปส่ายมา
ซึ่งอาจารย์ก็เคยเจออยู่นะครับ

ตำรวจเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เพราะว่าตำรวจต้องวิ่งไล่จับวัว

ท้ายที่สุดตำรวจโดนอะไร อย่างนี้เลยนะฮะเต็ม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
แหมตำรวจถูกเรียกให้มาช่วยเหลือประชาชนกันหน่อย
วัวมันหลุดมาอยู่ที่บนถนน

ใกล้กับตลาดหน้าสถานีรถไฟลำปางนะครับ
ชาวบ้านหลายคนที่มานั่งกินข้าว
แล้วก็มารอขึ้นรถไฟก็ต่างแตกตื่นแล้วครับ
เพราะบางจังหวะเจ้าวัวเนี่ยโอ้โหวิ่งเข้าใส่นะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ประสานไปยังหน่วยกู้ภัย
สมาคมกู้ภัยให้เข้ามาช่วยกันหน่อย

เมื่อมาถึงก็พบวัวสีขาวสองตัว

เอาล่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย
ก็วางกลยุทธ์จะใช้วิธียังไงดี

และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
เมื่อวัวเนี่ยมันหันมาจ้องหน้า
แล้วก็พยายามที่จะชนพยายามที่จะขวิดเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ตำรวจนายหนึ่งอะ
ล้มลงไปนอนกลางถนนเลยนะฮะศีรษะเนี่ยเกือบฟาดกับพื้นนะครับ
โชคดีนะฮะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสวมหมวกกันน็อกปรากฏว่าเจ้าของวัวมาแสดงตนครับ
เจ้าของวัวเนี่ยก็เป็นเจ้าของคาแคร์ที่อยู่บริเวณสี่แยกดอนปานนะฮะห่างจากจุดที่พบวัวหลุดเนี่ย
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแหมมาแสดงตัวตนแบบนี้ก็ควบคุมวัวของตัวเองไปนะฮะ
แล้วก็เจ้าของวัวก็แสดงความรับผิดชอบนะครับความเสียหายต่างนะฮะ
โดยเฉพาะ เด็กเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เพราะว่าถูกวัวชนรถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ความเสียหายก็เกิดขึ้น
เจ้าของวัวก็ยินดีที่จะชดใช้ จากเรื่องของวัวหลุด
คราวนี้มีตัวอะไรหลุดที่น่ากลัวกว่าวัวอีกนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าคนที่ไปดักปลาเนี่ยปรากฏว่าไปเจออะไรที่มันโผล่ตาออกมา
ยื่นจมูกออกมาจากน้ำจอละเข้ครับหลายตัวด้วยคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าพรานตุ๋ยอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
ซึ่งเป็นพรานที่จังหวัดลบบุรีเนี่ยได้ลงตะข่ายดักปลาที่บริเวณหนองน้ำ
แล้วก็ร่องสวนกลางทุ่งนาใกล้กับฟาร์มจราเข้ทีนี้ครับไม่ได้ปลาฮะ
แต่มาได้เจ้าตัวเหล่านี้ฮะจอราเข้ครับโอ้โหพรานตุ๋ยเนี่ย
ดักจอราเข้ได้สามตัวเลยนะฮะแต่พรานตุ๋ยเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บครับ
โอ้โหเลือดไหลเหมือนกันน้ำซ้ำคืนเดียวกันก็มีชาวบ้านเนี่ย
ออกไปไล่ล่าจับจอราเข้ได้เพิ่มอีกห้าตัวแปดตัวเข้าไปแล้วนะครับ
คือเจ้าหน้าที่อบตบัวชุมกำนันตำบลบัวชุมแล้วก็หน่วยอนุรักษ์เขตป้องกัน
แล้วครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะฮะว่าพบสัตว์อันตรายก็คือจราเข้เนี่ย
ลอยหัวโผล่มาแต่ตาและจมูกอยู่ในสระน้ำจำนวน สองถึงสาม ตัว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เดินทางไปที่เกิดเหตุแล้วครับ

แล้วก็มีพรานตุ๋ยนี่แหละฮะพรานตุ๋ยเป็นพรานผู้เก่งกล้านะฮะ
เป็นผู้พายเรือนำตาข่ายลงดักภายในสระน้ำล่ะครับ
ลากตะข่ายไปมาและท้ายที่สุดก็จับจระเข้ไว้ได้นะครับ
ในส่วนของประมงจังหวัดลบบุรีก็บอกว่าหลังจากลงพื้นที่
ก็ยอมรับนะครับว่าได้มีจราเข้ในพื้นที่จริง
แต่ยังไม่ทราบว่าจราเข้เหล่านี้มันหลุดมาจากไหน
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่
แล้วก็ตอนนี้ต้องขอความร่วมมือชาวบ้านนะฮะ
หากพบเห็นจราเข้อีกก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
หรือหากมีชาวบ้านจับได้ให้รีบส่งเจ้าหน้าที่เช่นกันนะครับ
โอ้โหจากเหตุระทึกที่เจอสัตว์ร้ายสัตว์น่ากลัว
ดุเขี้ยวยาวแบบนี้แล้วนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูสัตว์น่ารักกันบ้างนะครับ

เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่นี่เรารู้กันอยู่นะฮะว่าโอ้โหทั้งทะเลก็สวย

ตรงชายหาดซึ่งเป็นป่าเนี่ยก็มีกวางป่าด้วย
และตอนนี้มีหมูป่าด้วยครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าโหหมูป่านับร้อยตัวมาจากไหนนะครับ
คือมันลงมาจากเขาท้องหยีที่หมู่ที่แปดบ้านในเผลาตำบลขนอมครับ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่รู้ดีนะฮะว่าหมูป่าจะลงมาช่วงเวลาไหนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องมีการติดป้ายระวังหมูป่าข้ามถนนด้วย
เพื่อรถของนักท่องเที่ยวหรือคนที่ไม่คุ้นเคยในพื้นที่นี้ขับมา

ถามว่าหมูป่าฝูงนี้เชื่องไหมเชื่องครับ
คุ้นเคยกับคนและนักท่องเที่ยวอย่างมากเลยนะครับ
ธรรมดาหมูป่าอาจจะตื่นรถตื่นคนแต่หมูป่าที่นี่ไม่ฮะ
เข้าหาคนอย่างเดียวเลยนะครับมันน่ารักเหลือเกินนะครับ
โดยเฉพาะถ้านักท่องเที่ยวมีของหวานมาด้วย
มีเบอร์เกอรี่มีขนมมาด้วยโอ้หมูป่าชอบเลยนะฮะ
ส่วนชาวบ้านร้านรวงแถวนี้นะครับ
เขาก็ช่วยกันครับนำมะพร้าวผ่าซีก
มาวางให้เป็นของว่างของน้องหมูป่านะฮะ
โดยนายจีรโรธสำแดงในอำเภอขนอมนะครับ
อำเภอเปิดเผยบอกว่าฝูงหมูป่านี้มีกว่าร้อยตัว
มันก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนลงมาจากภูเขามาในช่วงเช้าครับ
แล้วมันจะกลับขึ้นภูเขาในช่วงสาย

ถ้าไม่ทันช่วงเช้ามาแล้วก็ไม่เจอหมูป่าในช่วงสายเนี่ย

หมูป่าเหล่านี้จะลงมาอีกครั้งในช่วงเย็นเพื่อมาหาอาหาร
นักท่องเที่ยวก็จะได้เจออีกนะครับ

เปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าเดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยเตี๋ยวตุ่ม

ยังมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังกันเยอะเลยนะครับ
ก่อนจะพาไปกินเตี๋ยวตุ่มแต่จะพาไปงานบุญกันก่อน
คุณผู้ชมถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสาน

แต่ให้คุณผู้ชมไปดูในแม่น้ำโขง
ว่ามีกิจกรรมอะไรอยู่บ้างนะครับ

พุทธศาสนิกชนร่วมแห่ผ้ากฐินทางน้ำ
ที่วัดป่าสุดเขตแดนสยามบ้านหนองแวงตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ถือว่าจัดขึ้นเป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสานเลย
ที่มีการจัดขบวนแห่ผ้ากฐินกลางแม่น้ำโขงระยะทางยาวกว่า ห้า กิโลเมตรนะครับ
ก่อนจะนำไปทอดถวายต่อพระสงฆ์เพื่อส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามที่
เห็นนะฮะที่วัดป่าสุดเขตแดนสยามแห่งนี้นะครับปีนี้ก็จัดงานบุญกฐินขึ้นยิ่งใหญ่ในวันที่หกและเจ็ดพฤศจิกายน
โดยไฮไลท์ของการทอดผ้ากระถิ่นที่นี่ก็คือ
ทางวัดนะครับได้จัดให้มีพิธีแห่ผ้ากระถิ่นทางน้ำ
ซึ่งในปีนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพตลอดจนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา
ได้ปวรณาถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
เป็นเงินรวมจำนวนทั้งสิ้น สามล้านสามแสนสามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ
อบให้กับทางวัดป่าสุดเขตแดนสยาม
เพื่อนำไปบูรณปฏิสังขรอุโบสถ
แล้วก็ศาสนสถานอื่นของวัดต่อไปด้วยนะครับ
จากสายบุญแล้วคราวนี้มาถึงสายกินกันบ้าง
ผมเกริ่นไว้แล้วว่าจะพาคุณผู้ชม
ถ้าไปจันทบุรีต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวตุ่ม
ให้คุณผู้ชมไปดูร้านแห่งนี้ที่บรรยากาศนั้นชิวเหลือเกิน

ผมพาคุณผู้ชมสายกินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยชิวเหลือเกินนะครับ
ร้านนี้อยู่ที่เกาะเปลือดที่อำเภอแหลมสิงห

นี่แหละครับบรรยากาศโอ้โหสุดแสนวิเศษจริงนะฮะ
น่านั่งจริงเพราะมันชิวมากนะครับ
อยู่ติดริมทะเลแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าได้นั่งแล้วไม่อยากจะลุกไปไหนเลยนะฮะ
ส่วนราคาอาหารก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับ
เนื่องจากเป็นเมนูซีฟู้ดทั้งหมด
เมนูทะเลของที่นี่ก็จะมีคุณพ่อเจ้าของร้านออกทะเลไปเอง
ไปวางอวนหาวัตถุดิบมาด้วยตัวเอง
ดังนั้นก็เลยรับประกันความสดแน่นอนนะครับ
ส่วนที่มีการตั้งชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวตุ่มนั้น
นี่ผมมาเฉลยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเลย
คือที่นี่ครับใช้ตุ่มหรือว่าโอ่งน้ำใส่น้ำ

เอามาเจาะด้านล่างเอาเตาแก๊สวางไว้ข้างใน
แล้วก็วางหม้อก๋วยเตี๋ยวลงไปด้านในอีกทีหนึ่ง
จนเป็นชื่อของร้านเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวตุ่ม
แล้วก็ไปสอดคล้องกับชื่อของคุณแม่เจ้าของร้านก็คือคุณแม่ตุ่มนะฮะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านคนดั้งเดิมของบ้านเกาะเปิดแห่งนี้ด้วยนะครับ
สำหรับใครที่เป็นสายกินอยากจะไปที่จันทบุรี
แวะไปที่ร้านเตี๋ยวตุ่มแห่งนี้ได้เลยนะครับ
ร้านเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
หากว่าทางร้านจะมีธุระหยุดงานก็เขาจะมีการแจ้งก่อน
ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เตี๋ยวตุ่มเกาะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น่าทานจริงนะฮะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเมนูทะเลด้วยแบบนี้นะครับ
ส่วนอีกร้านหนึ่งที่ผมพาไป
คุณผู้ชมฮะถ้าไปร้านนี้ไปกินไก่ทอด
แต่ไก่ทอดร้านนี้ไม่ธรรมดา
เป็นไก่ทอดสายเขียวกินไปยิ้มไปอารมณ์ดี
ไก่ทอดทำให้อารมณ์ดีได้ยังไงฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะร้านอาหารอารมณ์ดีเมนูสายเขียว
หนึ่งเดียวในสุพรรณร้านเจ๊รัฐไก่ทอดหาดใหญ่สุพรรณบุรีครับ
คือเป็นร้านอาหารแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ส้มตำด้วยแต่ที่เด็ดก็คือไก่ทอดครับ
ส่วนอาหารตามสั่งทั่วไปก็มีครบเลยนะฮะ
ส่วนที่บอกคุณผู้ชมว่ามีเมนูถูกใจสายเขียว
กินแล้วยิ้มหวานเขาบอกแบบนี้ถูกใจและอารมณ์ดีนะครับ
ก็มีเมนูนี้ครับไก่ทอดราชบุตรเขย
เป็นปีกไก่ทอดฮะแต่ไม่ธรรมดาคือเป็นปีกไก่ทอดใส่กัญชา
มีโอรสสวรรค์ทอดก็คือกัญชาทอดใบกัญชาทอดนี่แหละฮะ
แล้วก็มีอีกหลายเมนูโอ้โหแต่ละชื่อของเมนูเนี่ย
เจ้าของเขาโอ้โหรังสรรค์ชื่อขึ้นมาวิจิตบรรจงวิลิศมาหลาจริงนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องพูดคุยกับเจ้าของร้านก็คือคุณรัตนาแล้วครับ
คุณรัตนาบอกว่าเมื่อก่อนเปิดร้านไก่ทอดหาดใหญ่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่พออายุมากขึ้นก็เลยตัดสินใจครับกลับมาบ้านเกิดที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีดีกว่า
แล้วก็เธอมองว่าในสุพรรณบุรีเนี่ยยังไม่มีร้านอาหารที่เปิดขายเมนูชูสมุนไพรกัญชาอย่างเต็มรูปแบบ
เธอก็เลยไปศึกษาฮะศึกษาหาความรู้หาข้อมูลแล้วก็ติดต่อซื้อวัตถุดิบจากแหล่งปลูกกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้มันก็เลยออกมาเป็นเมนูหลายเมนูที่เธอบอกว่ากินอิ่มและคุณจะยิ้มหวานอารมณ์ดีด้วย
ส่วนวันนี้โอ้โหดูเวลาแล้วห้าโมงเย็นแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะปิดท้ายรายการด้วยภาพสวยๆที่นี่นะครับ
ที่บ้านท่าคลองที่ตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาสวยงามมากเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปถึงภาคเหนือ
แต่ทะเลหมอกที่สงขลาก็สวยไม่แพ้กันสวยยังไงให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันนะครับ
ส่วนพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่สี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ